เกิดขึ้นกลางดึกด้วยครับ
โอ้ของเล่นครับไอ้ที่เราวงแดงๆเอาไว้นั่นน่ะ
ดูไว้นะเนี่ยสักพักเหมือนมันเปิดสวิตช์ขึ้นมาเองเฉยเลย

ใช่ครับโอ้เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงยามดึกของวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา

เป็นช่วงที่คุณแม่และเด็กน้อยคนนี้กำลังนอน
ก็นอนอยู่ดีพอดังแบบนี้ก็ตื่นนะสิครับ
เด็กก็ร้องไห้คุณแม่ก็ต้องลุกขึ้นมา ปลอบปลอบลูกโอ้ยนอนนอนนอนนะลูกนะ
เอางี้คุณแม่เขาก็เดินไปดูไอ้เจ้าตุ๊กตาเจ้าปัญหาเนี่ย
อยู่มันเล่นเพลงอัตโนมัติได้ยังไง

คือช่วงเวลานั้นเธอก็บอกว่าเธอปิดหมดแล้วนะ แล้วก็ปิดสวงสวิตช์อะไรปิดหมดแล้ว
อยู่มันก็เนี่ยขึ้นมาอย่างนี้

เอ้าพอเอาคลิปนี้ไปโพสต์ในโลกอินเทอร์เน็ตเท่านั้นแหละ
กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเพียบ

เนี่ยแต่ละคนก็เชื่อไปในทางแบบว่าศัยศาสตร์ไง
บอกว่าโอ้มันเป็นเรื่องของความเชื่อแน่เลย
แต่บางคนก็บอกว่าเอ้าถ้าเป็นไปได้ไอ้เครื่องเล่นนี้มันอาจจะชำรุดหรือเปล่า

เออถ้าเอาถ่านออกแล้วถ้ามันยังหมุนอยู่

เขาบอกว่าบางคนบอกถ่านมันใกล้หมดมันอาจจะรวน
ลองไหมลองเอาถ่านมันออก
ลองดูซิว่าถ้ามันไม่มีไฟฟ้าอยู่แล้วมันจะติดไหม

เอาอย่างนี้บางคนบอกให้ทำวิธีนี้

ให้แม่เดินไปนะที่ไอ้ตัวตุ๊กตา

เออแต่ว่ามันเป็นเรื่องความเชื่อนะคุณชนะ